คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ถูกไฟช็อตครับ
ไฟช็อตอยู่อย่างนั้นตั้งนานกว่าจะมีคนไปสับคัทเอาท์
ไฟดูดไฟดูด ไฟดูด ก็มันแกล้ง ไม่ได้แกล้งอ้าว นี่แหละครับคิดอยู่นึกว่าเขาแกล้งไม่ได้แกล้ง ไฟช็อตยืนเกร็งอยู่อย่างนั้น
ครับโอ้โหนี่คือบ้านพักอยู่หมู่สิบห้า
ตะบนจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาครับ
เอื้อมือไปหยิบของแขวนอยู่ที่ขื่อน่ะ
ไฟช็อตยืนตัวแข็งทื้อครับ
หลังเกิดเหตุผู้ชายคนนี้ล้มลงหัวแตกด้วยนะครับ
ต้องรีบพาตัวมานั่งพักแล้วก็ทำแผล
ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในอาการมึนงงจากอุบัติเหตุในครั้งนี้อยู่เลยนะครับ
ทีมข่าวเย็นไทยรัฐไปคุยกับคุณมีน
คุณมีนเป็นภรรยาของผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบห้ามกราคม
บ้านที่อยู่กันเนี่ยเช่าเข้ามาสิบกว่าปีแล้ว
หน้าบ้านมีเสาไฟฟ้าอยู่ต้นหนึ่งติดกับรั้ว
ก่อนหน้านี้ไอ้เสาต้นนี้นะนักข่าว

เพียงแต่ว่าแฟนไปหยิบของที่ห้อยตรงขื่อหลังคา

เพราะว่าแต่ช่างเน็ตเขาก็บอกแล้วแล้วว่าช่างเน็ตเขาจะมาติดเน็ตให้เรา

นี่นี่นี่นี่นี่คืออันนี้ดูนะ
อันนี้คือตรงที่แฟนมันไปช็อตในนี่

ครอบครัวของคุณมีน เนี่ยแจ้ง ไปยัง เจ้าของบ้านเช่าแล้ว นะ ของที่ห้อยตรง หัว ค่ะ มันจะได้เป็น กระแส
เจ้าของบ้านก็ส่งช่างมาเดินสายไฟใหม่ในบ้านเลย
เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำอีกนะครับ
ส่วนอาการเออสามีเป็นยังไงพี่ตอนนี้
บอกยังชาซี่ขวาอยู่เลยนะฮะ
ลูกทนหน่อย ทนหน่อย